ท่านผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
หลายคนเห็นก็บอกว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าคุณยายเนี่ยถูกหลานแท้รวมทั้งลูกสาวตัวเองด้วยทำร้าย
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ายายเมาแต่ยายบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ไหว
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะ
บ้านพักหลังหนึ่งนั่นยายกับหลาน

หัวเราะด้วยฮะ อ่า ใช่
บางครั้งก็บอกเอาเลยยายเมาเอาเลย
เนี่ยคนเห็นก็แบบโอ้โห
คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันก็แหม่ทั้งยายทั้งหลานนะนะ
มีคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเอาไปแชร์นะครับ
บอกว่าเป็นเรื่องราวที่คนที่แชร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายของยายนะ
เขาบอกว่ายายของเธอเนี่ยถูกหลานแท้ซึ่งใส่เสื้อสีแดง
ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คว่างไม้ใส่กระชากหัวดึงทิ้ง
ก็เนี่ยฮะอย่างที่ภาพที่ท่านเห็นไม่เหลือความเคารพเลยว่าเป็นยายหลานกัน
ส่วนหลานคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่ได้ห้าม
หัวเราะชอบใจนะส่งเสียงเชียร์ให้ทำร้ายยาย
เธอยังโพสต์ข้อความบอกว่าทำกับคนแก่ที่เป็นยายแท้แบบนี้ได้ยังไง
นี่ฮะเราก็ไปตรวจสอบนะครับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้ไปเจอกับคุณยายที่อยู่ในคลิปที่ถูกทำร้ายนะครับ
ชื่อคุณยายสมหวังอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
แล้วก็มีลูกสาวคนโตนะชื่อว่ากุ้งนะหรือว่านางสงกรานอายุสี่สิบปี
ซึ่งลูกสาวคนนี้เนี่ยเป็นแม่ของน้ำฝนที่ทำร้ายยายในคลิป ค่ะ
ยายสมภารนะครับบอกว่าเธอมีลูกอยู่สามคนนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่ายายเนี่ยจะอยู่กับลูกสาวที่เขาโพสต์นะชื่อว่ากุ้งอะ

สร้างบ้านอยู่ใกล้กันแต่ปกติยายกับลูกสาวคนเล็กที่ชื่อปู
จะมีปัญหาทะเลาะกันตลอดแต่ไม่เคยทำร้ายกันนะฮะ
ส่วนหลานสาวที่ชื่อน้ำฝนเนี่ยเขาแต่งงานไปอยู่นครพนมสองปี
แล้วทีนี้พอกลับมาอยู่ที่บ้านที่อุดรธานีไม่มาอยู่กับแม่
ซึ่งแม่ก็คือชื่อกุ้งที่อยู่กับยาย
แต่ไปอยู่กับน้าที่ชื่อปู่อยู่คนละบ้านคนละหลัง
แล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้คุยกัน
ก่อนเกิดเหตุนะครับสิบสี่มิถุนายนนะครับ
ยายบอกว่าหลานสาวก็คือน้ำฝนกับลูกสาวคนเล็กก็คือปูเนี่ย
เขาจุดประทัดเสียงดังจุดแบบหลายวันติด
ยายก็ไปว่าเกรงว่าชาวบ้านจะได้ยินแล้วก็
จะคิดว่ามีคนตายเพราะประเพณีที่นี่เนี่ย
ถ้าจะจุดประทัดติดต่อกันหลายวันแบบนี้ก็คือมีคนตาย
เตือนหลานหลานกลับตะโกนสวนกลับมาว่า
ก็จุดให้ยายไงล่ะ ถ้าตายจริงก็เดือดร้อนไปก็แล้วกัน
ยายบอกว่าโอ้โหนี่ฮะไม่ไหวนะครับ
เหตุการณ์มันก็เลยเป็นไปตามคลิปฮะตอนนั้นนะครับ
ก็ชุลมุนวุ่นวายไม่มีใครห้าม
สุดท้ายมีญาติมาห้ามรับยายไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านของน้องชาย
ไม่นานครับลูกสาวคนเล็กคือปูกับสามี
ก็มาถามหายายนะครับหาว่าหนีมาอยู่บ้านคนอื่น
แล้วก็มาตบตีอีกใช้ไม้เนี่ยมาทุบ
มาตีที่ลำตัวกับแขนจนเขียวช้ำยายก็เปิดให้ดูเนี่ยฮะ
ก็ไม่มีใครห้ามอีกเพราะว่ามีลูกเขยยืนกันอยู่
ยายบอกว่าสู้ลูกสาวคนเล็กไม่ได้นะ
แล้วลูกสาวคนเล็กอันนี้ยายเขาบอกนะ
บังคับให้ยายเนี่ยกราบเท้าโอ้โหต้องยอมกราบเท้าลูกสาวตัวเองต่อหน้าชาวบ้านและญาติ
เพื่อให้หยุดทำร้ายยายบอกว่าต้องไปนอนรักษาอาการฟกช้ำอยู่สองคืนนะครับ
เสียใจมาก รักลูกรักหลานมากแต่มาทำแบบนี้นะร้องไห้ไม่ออกเลย
น้ำตามันตกในยืนยันว่ายังไงไม่ให้อภัย
แจ้งทั้งลูกทั้งหลานเลยนะครับที่สพเพ็ญที่อุดรธานี
ส่วนลูกสาวคนโตของยายนะครับบอกว่าที่ลูกของเธอคือน้ำฝนเนี่ยไม่มาอยู่กับเธอเนี่ย
ก็เพราะว่าไม่ชอบสามีใหม่ของแม่เธอมีสามีใหม่
แล้วก็ชอบพูดจาเสียดสีตลอดแต่เธอก็ไม่เคยว่าอะไรลูกนะ
ส่วนน้องสาวก็คือปูก็ไม่ถูกกับแม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอเป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้งลูก
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเสียใจมากที่สอนลูกไม่ดีนะ
แล้วก็กลัวลูกจะมีบาปติดตัว
อันนี้ในมุมของฝั่งของทางยายนะ

เวลายายกินล่งกินเหล้าอะไรพวกนี้นะครับเอาเป็น

ค่ะยายบอกจะเอาผิดทั้งลูกทั้งหลาน
แจ้งความไว้เลยดำเนินคดีนะคะ ครับ